ตกลงเรารู้แล้วนะครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะฮะผู้ชายคนที่เป็นศพนะครับ
แล้วก็ลอยไปติดท่าเทียบเรือวัดหนังราชวรวิหารเขตจอมทองนะครับ
ไม่พบเอกสารประจำตัวอะไรเลยนะไม่มีบาดแผลตามร่างกาย
แต่มีรอยสักเต็มตัวเลย คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักสองสามวัน
แต่มีชาวบ้านบอกว่าเห็นมีคนไล่ทำร้ายกันนะ
แล้วผู้ชายคนนี้คาดว่าจะเป็นคนที่ถูกไล่ทำร้ายมาเนี่ย
ก็กระโดดลงไปใน คลอง ก่อนจะลอยไปติดที่ท่าเทียบเรือของวัดหนังนะฮะ
สักบนร่างกายก็มีเยอะโดยเฉพาะคำว่าโป้งโอรส

อ่าที่เป็นเด็กวัยรุ่นย่านวัดราชโอรสอะนะฮะใช่อ่า
แถวย่านบางขุนเทียนฝั่งทนนะครับ
รอยสักที่พบมีหลายชื่อนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
แล้วก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ทำให้ตำรวจสืบทราบไปจนพบว่า
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แก๊งโอรสนะฮะ
เพราะว่าตำรวจ ไปเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่จอดทิ้งเอาไว้ที่ท่าน้ำของวัด
ก่อนที่จะถูกไล่ตามแล้วก็วิ่งหนีกระโดดลงคลองไปแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
ทะเบียนรถจักรยานยนต์เนี่ยทราบชื่อว่าเจ้าของรถคือบอลเทียนพึ่งเวียน
เจ้าของรถชื่อนายบอลเทียนพึ่งเวียน ไม่ได้เป็นสมาชิกแก๊งโอรส
ไม่ได้เป็นนักเลงย่านฝั่งทนนะฮะ
แล้วในบอลเทียนพึ่งเวียนเนี่ยเป็นลูกชายของนางสมพรชนะบุตร
สมพรชนะบุตรก็เป็นชื่อ บน รอยสัก บนร่างกาย ของ รอยสัก อืม ค่ะ
นี่ฮะบ่ายวันนี้แม่ญาตินะ ทราบข่าวนี่ครับ
ก็มารับศพในบอลจากโรงพยาบาลสุริราช
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศล ที่วัดสุทธาวาสเขตธนบุรีนะฮะ
ก็สวดเสร็จก็มีพิธีชาปนกิจศพ ไปวันเดียวเลยฮะ
เพราะว่ากว่าจะพบศพก็หลายวันแล้วนะฮะก็ขึ้นอืดแล้วนะครับสภาพศพนะครับ
มีญาติญาติมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนบ้าน มี สมาชิกกลุ่ม ที่ทำงานด้วยกันนะครับ
ก็มาแสดงความอาลัยด้วยทั้งงานสวดแล้วก็งานเผาศพนะครับ
นางสมพรแม่ของผู้ตายนะฮะนางสมพรชนะบุตรแม่ของในบอล
บอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ย ติดต่อลูกชายไม่ได้
มารู้อีกทีนึงก็คือพบศพลูกชายลอยน้ำไปติดท่าเทียบเรือวัดหนัง
เนี่ยฮะคุณแม่คุณแม่บอกเสียใจที่สุดเหมือนใจจะขาด
เพราะว่าลูกชายคนนี้คือเสาหลักของครอบครัวมีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก
นี่ฮะนี่คือในบอลนะฮะศพที่พบลอยน้ำมาแล้วก็รอยสักเต็มตัวเนี่ย
ส่วนปมสาเหตุที่ทำให้ลูกชายตายแบบนี้นะครับแม่บอกว่าน่าจะมาจากหญิงสาวที่ลูกชายแอบไปคบหาด้วยในช่วงปีกว่าที่ผ่านมา
ซึ่งตัวลูกชายเองมีภรรยาอยู่แล้วแล้วก็มีลูกด้วยหนึ่งคนอายุประมาณห้าปี
ทีนี้พอลูกไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งช่วงปีกว่าที่ผ่านมาก็ต้องเลิกกับเมียไป นะฮะ
ส่วนแฟนใหม่ของลูกชาย แม่บอกว่าแม่ไม่รู้จักนะฮะไม่รู้จักอะไรมาก
เพราะว่าเพิ่งคบได้ไม่นานรู้ว่ารู้แค่ว่าชื่อเมย์
เมื่อหนึ่งถึงสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกชายทะเลาะกับแฟน
วันที่สามกุมภาพันธ์ลูกชายบอกว่า ได้ชกหน้าแฟนจนดั้งหัก
เพราะมีปัญหาทะเลาะกันเรื่องไม่รับโทรศัพท์
แล้วก็สงสัยว่าแฟนจะไปมีสามีใหม่ ตอนนั้นพอได้ฟังก็ตกใจมาก
แล้วยังว่าลูกไปว่าทำไมถึงไปทำเขาแบบนั้น ไปต่อยเขาถึงดั้งหัก
ค่ะให้ไปขอโทษเขา วันที่สี่กุมภาพันธ์ลูกชายก็หายตัวไป
โทรไปเนี่ยติดแต่ไม่มีคนรับและปกติลูกไม่เคยเป็นแบบนี้
คือยังไงลูกรับสายแม่ตลอด มารู้ข่าวอีกทีก็คือ
ลูกเสียชีวิตแล้วเมื่อวานนี้หกกุมภาพันธ์คือมีคนพบศพลอยติดคลองติดท่าเทียบเรือของวัดหนัง
มันมีเรื่องแปลกอยู่ก็คือวันที่สี่กุมภาพันธ์
บอลออกไปทำงานสายกว่าทุกวัน แล้วก่อนจะออกไป เดินมาก้มกราบเท้าแม่
บอกแม่ว่าแม่

เขาแล้วอืม ไม่กินไม่กินเขาไม่กิน อืมเข้ามากราบนั่งคุกเข่า ไม่ได้กินเหล้าก่อน ก็มากราบ
กราบแม่ผมไหว้ เราก็มองเอ๊ะมันผิดแปลกเนอะ

เออแม่ไม่เป็นไรหรอก
เราก็คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

ที่ใจที่สำนึกของแม่นะ

แสบ มันหนีตาย
แล้วบอลเป็นคนที่ว่ารักผู้หญิงมีเมียเขาก็ให้เงินเมียหมด
ทีนี้เรื่องของรอยสักบนร่างกายของลูกชายเนี่ยนะฮะ
โอ้โหมีหลายชื่อเหลือเกินชื่อแม่ก็มีใช่ไหม
สมพรชนะบุตรเนี่ยชื่อโป้งก็มีชื่อดุ๊กดิ๊กก็มีเนี่ยฮะ
เยอะแยะไปหมดมีชื่อโอรสชื่อของแก๊งโอรสด้วยเนี่ยนะครับ
เราได้ถามคุณแม่นะฮะ คุณแม่บอกว่าอ้าวแล้ว คือเราถามคุณแม่ว่าตกลง
เขาชื่อบอลแล้วโป้งเป้งอะไรมายังไงเนี่ยนะครับ

มีที่มาหมดเลยแม่บอกว่าลูกชายเนี่ยศักดิ์ตั้งแต่อยู่ในคุกเมื่อสิบปีที่แล้วนะ
ตอนนั้นเคยถูกจับดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกถูกจับคดียาเสพติด
เพื่อนที่อยู่ในคุกเป็นคนศักดิ์ให้ ลายมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
คำว่าโป้งเป็นชื่อเรียกของลูกชายตอนอยู่ในคุก แต่ข้างนอกเนี่ยเขาชื่อบอล ชื่อบอล
ไม่ได้อยู่แก๊งโอรสแต่ชอบแก๊งโอรส ศักดิ์เอาไว้ ก็เลยศักดิ์
ดุ๊กดิ๊กเป็นชื่อสุนัข คงเป็นสุนัขของลูกอะก็เลยศักดิ์ชื่อเอาไว้
ตอนนั้นเพื่อนอยู่ในคุกเพื่อนที่อยู่ในคุกศักดิ์ให้
สมพรชนะบุตรก็คือชื่อแม่เองเพราะฉะนั้นแม่ยืนยันว่าลูกชายไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งโอรส ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับอดีตภรรยาของนายบอลนะครับเธอบอกว่าก็เสียใจฮะ
หลังจากที่รู้ข่าวเรื่องในบอลเสียชีวิตแม้ว่าจะเลิกกันไปแปดเดือนแล้ว
ก็คบกับบอลอยู่แปดปีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุห้าขวบตอนนี้ลูกอยู่กับเธอนะ
เหตุที่เลิกกันก็เพราะว่าบอลไปคบซ้อนแต่จริงแล้วบอลเนี่ยไม่ได้เป็นคนติดยาเสพติด
ไม่มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยนะ เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเวลาดื่มเหล้า
เรื่องนี้ทุกคนในบ้านรู้ดี ตัวเองเคยโดนบอลทำร้ายร่างกายตอนคบกันนะ
แต่สาเหตุที่อดีตสามีเสียชีวิตอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หนูเป็นคนที่แบบอยู่ในกรอบอะพี่บังคับเขาทุกอย่างก็คือจะบังคับให้ทำงานบังคับให้เก็บเงิน
จริงเขาเป็นคนนิสัยดีนะพี่แบบเป็นคนดีอะ แต่ว่าเล่านะเล่าเปลี่ยนนิสัยอะ
พอกินเหล้าปุ๊บแปลงร่าง แต่ถ้าไม่กินเหล้าเขาจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดจะแบบนิ่งๆอะ
แต่ว่ากินเหล้าปุ๊บอะเหมือนแบบ ถ้าเกิดพูดอะไรสะกิดนิดนึงเอาเลยขึ้นเป็นฟืนเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ย
มีเพื่อนข้างบ้านที่สนิทกับครอบครัวของบอลผู้ตายนะครับแล้วก็เป็นคนชวนบอลไปทำงานด้วยกัน
ก็ขับรถขนส่งอะไรพวกนี้ฮะสินคงสินค้าเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มาร่วมงานศพด้วยยืนยันว่าบอลเป็นคนนิสัยดีขยันทำงาน
ขับรถส่งของมาได้ปีกว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าบอลเป็นคนอัธยาศัยดี
ก่อนหน้าหายตัวไปก็ตามหากันอยู่มารู้ข่าวอีกทีก็คือเป็นศพแล้วนะครับ
ก็สงสารก็คือแม่ของบอลที่แก่มากแล้วนะอยู่กันแค่สองคนแม่ลูกครอบครัวก็ยากจน
เพื่อนเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความอาลัยกัน
วันพรุ่งนี้ ทางครอบครัวของนายบอลจะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่ท่าเทียบเรือวัดหนัง
นะครับวันนี้ก็ชาพนักกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับความคืบหน้าของคดีตำรวจได้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุ
นะฮะ ในบอลผู้ตายถูกนางนกต่อคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ล่อออกมานะบอกว่าต้องการเคลียร์ปัญหาบางอย่าง
นายบอลก็เลยขี่จักรยานยนต์นะเพื่อจะมาหา แล้วก็ได้ถูกวัยรุ่น ดักเจออยู่อ่าแล้วก็ไล่ อืม ค่ะ
ยิงนะ ในบอลก็วิ่งหนีพอวิ่งหนีไปสุดทางจอดจักรยานยนต์นะหลังจากที่วิ่งหนีเนี่ยจอดจักรยานยนต์

หนีไปเจอ คลองพอดี ก็กระโดดลงน้ำหนีทั้งทั้งที่ใส่หมวกกันน็อกอยู่นะพวกนั้นก็วิ่งไล่ตามมายิง
ซ้ำนะครับแล้วก็เห็นว่าในบอลเนี่ยจมน้ำหายไปแล้ว ก็เลยกลับกันไปส่วนในบอลเนี่ยที่จมน้ำเนี่ย
อันนี้จมจริง เสียชีวิตไปเลยแล้วก็ไปลอยติดท่าเรือวัดหนัง มีสับปะเหร่อไปเจอศพ ใช่ค่ะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเนี่ยฮะแล้วก็แกะรอยกันจากรอยศกรอยสักเนี่ย จนมาพบว่าอ๋อตกลงแล้วเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง นะครับ